วันนี้จากห้าเนี่ยมาสี่นะฮะเดี๋ยวค่อยไล่นะครับ
แต่สิ่งที่เป็นจุดสำคัญที่สุดในคดีของคุณแตงโมนิดาเกิดอะไรขึ้นกับคุณแตงโมในวันนั้น

วันนี้เนี่ยตำรวจเอาเรือมาที่แม่น้ำเจ้าพญานะครับในจุดที่มีการ
แล่นเรือกันไปแล้วคาดว่าคุณแตงโมจะตกเรือด้วย ค่ะ
เอาเรือมาสามลำ นะลำนึงเนี่ย เอามาตรวจสอบเรื่องของพิกัด อืม
จี พี เอส เพื่อจะดูว่าถ้าเกิดวิ่งไปในประมาณอย่างเนี้ย ค่ะ
ความเร็วแบบเนี้ยแล้วถ้ามีคนตกน้ำเนี่ย
ตกแล้วจมหรือว่าลอยหรืออะไรยังไง ลักษณะจะเป็นแบบไหน
มีอีกลำนึงนะเอามาตรวจสอบสแกนหาวัตถุใต้น้ำ
ค่ะ ลำนี้นะฮะท่านผู้ชมครับ แบสโบ๊ทนะ
คือลำนี้เนี่ยทำสองภารกิจนะอย่างหนึ่งก็คือ
มีกล้องที่จะดูได้ว่าใต้น้ำเนี่ยเวลาที่มีคลื่น
มีใบพัดมีคนตกเรือเนี่ยภาพด้านล่างเนี่ยจะเป็นยังไง
แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือดูได้ถึงก้นแม่น้ำเลย
ว่ามีวัตถุพยานต้องสงสัยอะไรอยู่ตรงนี้บ้าง
เนื่องจากวันนี้ตั้งใจมาหาแก้ววาย
ท่านผู้ชมจำได้ไหมฮะ แก้ววายนี่ฮะ
นะมีระบบที่เป็นระบบความถี่สูงเขาเรียกว่าอะไรน้องมิ้น
ในการสแกน LiveScope โซน่าสแกน คล้ายเครื่องอัลตราซาวด์ฮะ
เหมือนเวลาที่เราส่องดูตรวจเด็กในท้องอะไรแบบนั้นมันก็จะเห็นลักษณะแบบนั้น
อ่าดูระยะเวลาดูความลึกความตื้นใต้น้ำในรูปแบบสามมิติได้ด้วย
ค่ะ คำถามก็คือว่า ไอ้แก้ววายตรงนี้เนี่ย
มันมีความสำคัญยังไงนะครับท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมจำได้ไหมฮะ
วันแรกที่มีข่าวเรื่องของคุณแตงโมแล้วก็มีเพื่อนที่เอาเรือขึ้นฝั่ง
แล้วเจ้าหน้าที่ไปตรวจที่เรือ ไปหาหลักฐานต่าง
เจอแก้ววายอยู่ใบหนึ่ง หนึ่งใบเท่านั้น ยังตั้งคำถามกันอยู่ว่าเอ้า
ไปกันตั้งหกคนมีแก้วใบเดียวเหรอ คือดื่มวนกันไปหรือยังไง
แล้วตามข้อมูลเบื้องต้นเนี่ยเขาบอกเขาดื่มวายกันสองขวดแชมเปญอีกขวดนึง
ค่ะ ภาพนิ่งภาพถ่ายของคุณแตงโม หรือว่าเพื่อนที่เป็นผู้จัดการส่วนตัวคุณกติก
ที่ปรากฏให้เห็นภาพบนเรือเนี่ย ก็ล้วนแต่มีแก้ว
บางคนถึงขั้นบอกมันต้องมีแก้วใบอื่นสินะ
ภาพนิ่งคุณแตงโมกับคุณกติกเนี่ยยังถือแก้วคนละใบคนละอย่างเลย
เพื่อนบอกว่าคลิปสุดท้ายที่คุณแตงโมเนี่ยเพื่อนถ่ายให้อยู่บนเรือ

สักชั่วโมงหรือว่าสองชั่วโมงก่อนจะเกิดเหตุตกเรือเนี่ย
แสดงให้เห็นว่าไม่ได้มีอะไรทำลงทำร้ายไปหลอกอะไรมาเลย

ใช่ค่ะเนี่ยภาพนี้คุณตังโมก็ถือแก้วนะ
มือข้างซ้ายที่ตกลงไปข้างตัวมันอาจจะมืดหน่อย
แต่ว่าในมือเนี่ยถือแก้ววายอยู่
คลิปที่เป็นคลิปเพลงจากนี้ไปจนนิรันดินะฮะ
ค่ะคลิปที่บอกว่าเป็นคลิปสุดท้ายของคุณแตงโมอะ

ใช่ ยังถือแก้ววายอยู่ในมือ

ใช่ค่ะแล้วก็บางทียื่นมือมาที่กล้องบ้างก็มีเหมือนกัน
แต่คือทุกคนเห็นตรงกันหมดทุกคนก็ได้เห็นภาพนี้กันไปแล้ว
ซึ่งทางคนบนเรือเขาก็ยอมรับกันเองว่าทุกคนดื่มกันหมดเหมือนกัน

เดี๋ยวท่านผู้ชมค่อยตามกันไปนะฮะ